มาดูเรื่องของการจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยกันหน่อยนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็นำประเด็นนี้ไปถามนายกรัฐมนตรีว่า
จะจับได้ก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่
นายกรัฐมนตรีบอกว่าจริงแล้วไม่อยากให้กำหนดกฎเกณฑ์ว่า

เพราะว่าประเทศไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้
แต่ว่าอยากให้ดูว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมากแล้ว
อย่างน้อยเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยได้
แต่ก็มีการดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเกือบสองร้อยคดีแล้ว

นำกองร้อยกว่าห้ากองร้อย
ลงพื้นที่เข้าเจรจาขอรื้อสิ่งกีดขวางทางสาธารณะ
โดยรอบวัดพระธรรมกายตั้งแต่เช้าค่ะ
สุดท้ายปรากฏว่าก็ย้ายได้เพียงบางส่วนเท่านั้น

นำกำลังตำรวจชุดปราบจลาจลและควบคุมฝุงชน
จากกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดปฐุมธานีและตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
จำนวนห้ากองร้อยค่ะเข้าเจรจากับตัวแทนวัดพระธรรมกาย
เพื่อให้ทางวัดเคลื่อนย้ายสิ่งกิดขวางทางสาธารณะ
บนถนนเรียบคลองแอนซึ่งอยู่ข้างกำแพงของวัดพระธรรมกาย
จุดแรกคุณผู้ชมค่ะตำรวจเข้าเจรจากับทางทนายความของวัดพระธรรมกาย
เพื่อให้รื้อแผงเหล็กที่กิดขวางทางสาธารณะ
บริเวณถนนเรียบคลองแอนฝั่งประตูห้า
ทางเจ้าหน้าที่ได้เคยแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่งเวลาผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงปรากฏว่า
ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ของวัดออกมาเจรจา
ตำรวจก็เลยปลดแสลนโดยใช้รถยกพร้อมใช้กันไกล
ตัดสายที่มัดออกแล้วก็ใช้แก๊สตัดเหล็ก
เพื่อเปิดทางให้รถสามารถสัญจรผ่านไปได้
เมื่อตำรวจดำเนินการที่จุดนี้เสร็จสิ้นแล้ว
ก็ได้ถอนกำลังกลับทันทีค่ะ
ขณะที่ประตูสิบนะคะมีกลุ่มศิษยานุสิตตั้งเต็นต์อยู่บนถนนเรียบคลองแอน
ฝั่งตะวันออกโดยมีแลนดขึงปิดแนวเต็นท์

แต่ว่าทางวัดได้ตักดินออกที่บริเวณใกล้คอสะพาน
ก็เลยทำให้เมื่อข้ามสะพานไปแล้วไม่สามารถข้ามถนนได้
ตำรวจเขาก็เลยนำรถบรรทุกดินมาถมกลับคืน
จนสามารถใช้ถนนเส้นทางดังกล่าวได้
นอกจากนี้นะคะที่บริเวณข้างรั้ววัดพระธรรมกาย
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตะบนคลองสาม
ก็ได้นำหมายห้ามใช้สถานที่กว่า สามสิบ แผ่น
ติดไว้ที่ข้ามกำแพงวัดระหว่างประตูหนึ่งกับประตูสี่
โดยเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นผู้สื่อข่าวก็ต่างพากันขึ้นรถ
แล้วก็เดินทางกลับออกไปอย่างรวดเร็ว
ขณะที่จุดอื่นนะคะก็เป็นไปตามปกติไม่มีเหตุกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น
ขณะที่เรื่องนี้วันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็พูดถึงด้วยนะคะกรณีการเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย

จริงแล้วอยากให้สังคมมองดูความคืบหน้าของคดี
มีการดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องไปแล้วเกือบสองร้อยคดีมากกว่า
มองว่าการจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยได้ก่อนหรือว่าหลังปีใหม่
เพราะว่าเรื่องนี้ประเทศชาติไม่ได้อะไร
หลายอย่างเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการ
ถ้าสถานการณ์พร้อมทุกอย่างเป็นไปตามหมายจับ

จึงไม่จำเป็นต้องไปเร่งรัดอะไร
เชื่อว่าทุกคนก็คาดการณ์กันอยู่แล้วว่า
เขาหมายถึงวัดพระธรรมกายต้องการอะไร
จะให้เดินไปตามทางที่เขาขุดหลุมล่อไว้ทำไม
อันนี้ก็เป็นคำถามจากนายกรัฐมนตรี
พูดถึงเรื่องของวัดพระธรรมกายนะคะ